คุณน้ำทิพย์ร้อง
คุณน้ำทิพย์ ร้องได้ครับ
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน

ในเพลงที่สองนี้รับไปหนึ่งหมื่นบาทแล้วนะครับ
ศิลปินคุณตู่มันทนานั่นเองนะครับคุณตู่มันทนาเป็นนักร้องชนะเลิศแห่งประเทศไทย
แล้วก็ออกอัลบั้มมาเป็นอัลบั้มแรกคือเพลงชุดนี้นะครับ
มีเพลงรักเธอทุกพศเป็นเพลงนำและเพลงนี้ก็สร้างชื่อให้กับคุณตู่เป็นอย่างมาก
ค่ะยินดีด้วยนะคะครับผมตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วสองเพลงนะฮะ
ทั้งที่เจ็บไข้เสียงไม่ดีเท่าไหร่ผ่านอาถรรพ์มาได้นะฮะ
ตอนนี้น่าจะไปได้ไกลแล้วล่ะ อืม ยิ้มมีความสุขเลยอะ
น่าจะไปได้ไกลแล้วล่ะ คือได้กำลังใจจากทุกคนเลยในห้องทรงนี้
ทุกคนคิดว่าทางบ้านก็ส่งกำลังใจมา ขอบคุณกองเชียร์มาก
นี่เองเป็นกำลังใจที่ทำให้คุณน้ำทิพย์นะฮะ
ฝ่าฟันมาได้จนถึงเพลงนี้ครับเพลงที่สามแล้ว
ได้กำลังใจกันไปแล้วนะฮะเพลงที่สามนี้ไปแล้วครับ
มีมูลค่าสองหมื่นบาทเข้าไปแล้วนะฮะถ้าเกิดว่าเลือกที่จะเล่น
ก็จะลุ้นรับสองหมื่นถ้าจะหยุดตรงนี้ในเพลงที่สอง
รับหนึ่งหมื่นบาทแต่ถ้าเล่นเพลงที่สามแล้วร้องผิด
หนึ่งหมื่นที่มีอยู่เหลือห้าพันบาท ค่ะนะฮะนี่บอกให้รู้ไว้
ตัวช่วยยังไม่ได้ใช้เลยนะฮะตอนนี้ก่อนที่จะตัดสินใจอะไร
มาฟังกันเลยครับอินโทรเพลงที่สามนะครับ
มูลค่าสองหมื่นบาท มาครับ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
เพลงนี้เป็นไงครับถ้า

เซ็นต์ครับ ยี่สิบ อ๋ออะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะที่ชานี่คือยี่สิบเหรอ อ๋อสองถึงยี่สิบตายแล้วว่า สองถึงยี่สิบ น้องก็บอกว่าเรามีทำเพลงนี้ในห้องแต่งตัวด้วย
แสดงว่าเป็นเพลงที่ติดปากร้องบ่อย

ฟังอินโทรไปแล้วนะครับเพลงที่สามนะครับมูลค่าสองหมื่นบาท
คุณน้ำทิพย์นะครับจะเล่นหรือจะหยุดครับ

แต่ที่น่าลุ้นอีกอย่างหนึ่งคือตัวช่วยนี่แหละนะคะ
ว่าคุณน้ำทิพย์เธอจะใช้หรือเธอจะไม่ใช้

จากที่ผมดูจากลักษณะอาการของคุณน้ำทิพย์

เธอจะต้องใช้ตัวช่วยแน่นอนครับ

คุณคะ ครับ คุณคะคุณ
เดี๋ยวอย่ากระทืบอย่างนั้น
เดี๋ยวมันหักคุณป๋าจะหล่นไปด้วยนะ อย่า อ้าวเมื่อกี้ยังอยู่ข้างหนู ใจเย็น

ใหญ่กว่าเราอีก

ตายแล้วคุณเป๊กกี้ทำไมคุณเป็นคนอย่างนี้

แฟนเขาก็บึ๊บบับตลับเมตรมากเลยนะ

บอกว่าให้คุณน้ำทิพย์ใช้นะฮะ

ตอนนี้เล่นอย่างเดียวนะครับไม่หยุด
นั่นหมายความว่าตัดช้อยอื่นไปหมดแล้ว

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ใช้ค่ะ

เก่งก่อนอ๋อไม่มีการวางแผนนะฮะ

มาดูกันครับ ตัวช่วยนะ

ไอบูพาวเวอร์ของคุณน้ำทิพย์ ในเพลงที่สามนะครับแผ่นที่สี่ก็คือ
มันเป็นตัวช่วย ที่อยู่ในครึ่งหลัง
ไม่ได้อยู่ในครึ่งแรก
ตัวช่วยก็คือได้ฟังเพลงต้นฉบับ

ใช้ตัวช่วยอันนี้ได้อีกนะครับเปลี่ยนเพลง

มารถฟังได้หนึ่งท่อนด้วยนะหมายความ

ตกลงว่าจะใช้ตัวช่วยนี้ใช้ค่ะใช้นะครับ
ตัวช่วยนี้เพราะฉะนั้นในเพลงที่สามเพลงที่จะร้องนะครับ

คือเพลง กอดฉันก่อนลาค่ะ พร้อมค่ะพร้อมนะครับคุณน้ำทิพย์ พร้อมนะครับทุกท่านเอาใจเชียร์คุณน้ำทิพย์ด้วยนะครับให้ผ่านเพลงที่สามไปให้ได้นะฮะ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับเพลงที่สามนะครับมูลค่าสองหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สามนะครับเพลง

ขอให้ผ่านไปให้ได้ค่ะโชคดีค่ะ
มันยุติธรรมกันดีหรือ
มันยุติธรรมกันดีหรือ
อไร กับคนเคยรัก กับคนเคยใคร
เธอสิเป็นคนไป ฉันสิจำใจทน
คุณค่าฉันคงลดลงใช่ไหม
เธอถึงได้ทำเหมือนคนละคน
ก่อนเคยบอกรัก ก่อนเคยปากบน
ว่าขาดฉันสักคน เธอคงตรอมใจตาย
ก้นกระทะยังไม่ทันดำ
เธอก็เปลี่ยนคำ
ฉันงงไม่หาย
นี่หรือคือลิ้นผู้ชาย
ดดีก็ตอนหวังได้
พูดร้ายเมื่อตอนหวัง
คิน
มันยุติธรรมกันดีหรือ
มันยุติธรรมกันดีจริงจริง
เธอจะทิ้ง
ขอบอกเธอด้วยใจจริง
กอดฉันสักที

สดใสความเพอร์เฟคแต่เนื้อเพลงครับไม่ได้ครับต้องถูกต้องทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเพลงเก่งก็ต้องร้องให้ถูกนะคะ มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะทุกท่านเป็นไงครับ
ทางด้านล่างคุณวิมครับคิดว่า ฟังแล้วเพลินครับผมว่าพี่น้ำทิพย์ต้องเอาสองหมื่นมาได้แน่นอน
เอาละครับ คิดว่าน่าจะร้องได้ค่ะ

ครับก็เป็นเพลงเก่งของพี่น้ำทิพย์ด้วยครับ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
เพลงที่สี่แน่นอนถ้าร้องผิดหนึ่งหมื่นบาทที่มีสะสมอยู่เหลือห้าพันบาท
เพลงที่สามนะครับมูลค่าสองหมื่นบาทนะครับ
คุณน้ำทิพย์ร้องได้หรือร้องผิดครับ
เพลง

มูลค่าสองหมื่นบาทนะครับ
คุณน้ำทิพย์ ร้อง
คุณน้ำทิพย์ ร้อง
ร้องได้ให้ล้าน